มาต่อกันที่ควันหลงของทีมชาติไทยกันต่อนะคะแม้ว่าจะเพิ่งคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพไป
แม้ว่าจะสร้างประวัติศาสตร์ได้สำเร็จนะคะสำหรับทีมชาติไทยค่ะ

เนื่องจากว่าค่าสัมประสิทธิ์ในรอบสี่ปี
มีเกมที่ไทยเคยชนะจีนไปถึงห้าประตูต่อหนึ่ง
ที่คะแนนจากเกมครั้งนั้นก็จะหลุดไป
โดยไทยเก็บได้ แปดสิบสี่ คะแนน
แม้ว่าช้างศึกไทยจะสามารถดวนจุดโทษชนะ
แต่ว่าก็ไม่มีคะแนนเพิ่มขึ้นค่ะ
ส่วนเกมที่ไทยชนะจอแดน สอง ประตูต่อศูนย์
ทำให้ไทยเก็บได้สามร้อยหกคะแนนค่ะ
คือเอามาจากความห่างของคะแนน หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนนนะคะ
คูณกับชัยชนะซึ่งจะได้สามคะแนน
คูณกับค่าสัมประสิทธิ์อีก ศูนย์จุดแปดห้า ค่ะ
ซึ่งเมื่อรวมสองนัดนะคะเท่ากับว่าในเดือนมิถุนายนนี้
ไทยเก็บได้ สามร้อยเก้าสิบ คะแนน
แต่ว่าคะแนนที่ได้มาก็ต้องคิดรวมกันหมดทั้งสี่ปีนะคะ
เพราะฉะนั้นเมื่อนำเอามาหารค่าสัมประสิทธิ์ในรอบสี่ปีแล้ว
ผลปรากฏว่าคะแนนรวมของไทย
จากเดิมที่มีอยู่ สามร้อยสอง คะแนนในเดือนที่ผ่านมาค่ะ
จะลดลงมาเหลือ สองร้อยเก้าสิบสี่ คะแนน
และก็มีโอกาสสูงนะคะที่จะเสียตำแหน่งเบอร์หนึ่ง